ผู้แสดงโขนแต่ดั้งเดิมสวมหน้ากากหรือหัวโขนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพระนางยักษ์ลิงหรือเทวดาเพิ่งจะมาเปิดหน้ากากรำสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
สวมหน้ากากหรือหัวโขนนั้นเป็นการให้ความศักดิ์สิทธิ์แก่การแสดงเทียบได้กับพิธีกรรมในทางศาสนา ผู้สวมหัวโขนนั้นเสมือนอยู่ในภวังค์หรือมีเทพเจ้ามาเข้าทรงปรากฏตัวในพิธี
การไหว้ครูโขนละครไม่มีการตั้งพระพุทธรูปหรือวัตถุเคารพอื่นแต่ใช้หัวโขนและเครื่องประดับศีรษะตั้งบนที่บูชา และทุกครั้งก่อนเอามาสวมศีรษะเพื่อออกโรงก็ต้องกราบไหว้เสียก่อน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน